หวานยังหวานอยู่มาดูเรื่องของน้ำแข็งใส
ช่วงนี้มันฮิตฮอตก็หน้าร้อนใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวพาไปกินน้ำแข็งใสที่จังหวัดนครสวรรค์

ส่วนที่ลื่นคืออะไรคือตอนที่เราจับน้ำแข็งลื่นแพลน

คนที่เขามีประสบการณ์เท่านั้นเขาจึงจะทำออกมาแล้วแฟบ

แต่เห็นแล้วมันก็ทำให้เราย้อนถึงวันนะสมัยเด็ก
ไปยืนอยู่หน้าแผงที่เขาขายน้ำแข็งใส
แล้วก็ยิ้มอย่างสบายใจอาจีแดง
สีเขียว ใส่นมเยอะ

แต่เขาบอกว่าที่เขาขายอยู่ที่นี่นะครับ
บอกเลยว่าราคาถูก

หรือว่าใส่แบบว่าเครื่องเยอะหน่อย
บาทเอง อะไรจะขนาดนั้นถามว่ามีอะไรบ้างแน่นอนน้ำแข็งนะ
น้ำหวานนมข้นหวานลูกชิดไม่ก็ขนมปังตัด
ไอ้ที่ตัดเป็นแบบว่าก้อนเล็กๆอะ เออร้านเนี้ยขายอยู่ในพื้นที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ขนมปังอะเนาะ
เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นการอนุรักษ์วิถีโบราณเอาไว้
เห็นแบบนี้แล้วก็มีโอกาสอยากจะลองไปนครสวรรค์นะคุณผู้ชมนะ
คุณรู้ไหมดิฉันเคยซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสเพราะว่าอยากจะกิน มันไม่เหมือน แล้วเป็นไง

เกล็ดมันต่างกันมันก็จะมีน้ำแข็งใสสไตล์เกาหลีใช่ไหมมันก็จะละเอียดหน่อย
แต่ว่าไทยบ้านเราแบบนี้แหละอย่างนี้สุดยอดแล้ว

โหพอเคี้ยวไปแล้วนั้นแหละคุณผู้ชมเอ้ย